ความมันของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันเสาร์

เรื่องราวของมวยนับมวยน็อกมีเกิดขึ้นหรือไม่
รวบรวมช็อตเด็ดมวยน็อกให้ได้ติดตาม
นี่เป็นคู่รองโอ้โหเจอกำปั้นซ้ายเข้าไป

โดนทีเดียวนี่หมัดซ้ายเต็มกระโดงคาง
แทบจะกลับมาโหลเตี้ยเท่ากัน

แทงเข่าซ้ายไปเข่าขวาโอ้โห

เสมอกันอยู่ตอนนี้คนละหนึ่งนับ

ใหญ่สุดวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์
แดง ไข่ราชสี น้ำเงินลูกโดด โดดมากๆชักเจ็บจะกระโดดกลับค่ายเลยครับ
อ้าปากหวอเลยครับ หายใจชักจะไม่ทัน จังหวะคล้องวงในแทงเข่าซ้าย
บิดเหลี่ยมมา ขวางหน้าไว้เจอกำปั้นแทงเข่าขวา
เสียบเข่าซ้ายเสียบอีกที ยังกับตุ๊กตาล้มลุกครับตอนนี้
ไปไหนไปด้วยเลยครับโอ้ยช่วยสองบาทครับ แม่ไม่ไหวครับ
นอนหงายผึ่งเลยเอาดูช้าอีกทีจังหวะเสียบเข่าซ้าย
แล้วก็เสียบเข้าไปแม่มาต่อยมวยมาคนเดียวไม่ได้นะครับ
ต้องเอาอาบังมาด้วย ไปรับเข่ารับแข้งก็เรียบร้อยเลยครับ
หมดสภาพนักศึกษา ชนะน็อกไปยกที่สามครับไข่ราชสี
เอาละครับช่วงนี้เปลี่ยนอารมณ์ไปดูลีลาการโยกโยกโยกเข้าไปให้มันหลุดโลกครับ
เอาละครับส่วนเสาร์นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ
ผู้นำรายการนี่นักมวยค่าตัวเงินแสนครับ
ปากกาเหล็กจะชิงแชมป์๑๓๐ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐครั้งแรกนะครับ
เจอกับช่อฟ้าทอแสงเทนน้อยส่วนคู่รองแสนเหลี่ยมเจอกับราชสิงห์
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐรายงานครับ